สสัญญาได้ไหมว่าถ้าเกิดดูคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตจบแล้วจะไปแปรงฟันกัน
ไม่ได้หมายถึงปากเหม็นหมายถึงว่าก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันกันนะโอเคไหม

ส่งยังไง

เธอไม่รักฉันคงต้อง
สงหญิงสาแต่ยังไหว
สัญญาได้ไหมว่าถ้าเกิดดูคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตจบแล้วจะไปแปลง
ฟันกัน ไม่ได้หมายถึงปาก
นะโอเคไหม นอนนอนอย่าลืมแปรงฟันกันนะโอเคไหม ทำไม

เธอไม่เห็นกับผู้ชายแบดบอยส่งกันไป
แต่ไม่รักฉันคงต้องคอย
ส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไป